เป็นเหตุการณ์ดรหื่นค่ะ
เกิดขึ้นในท้องที่สพลำลูกกาปฐุมธานีนี่เองนะคะ
ครูสอนภาษาชาวปากีสถานไปก่อเหตุพรากผู้เยาว์
แล้วก็ข่มขืนลูกศิษย์ของตัวเองนะคะ
ทีนี้พ่อแม่ของน้องที่เป็นเหยื่อเนี่ย
ไปร้องกับผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ก็คือพลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ท่านเดินทางไปที่สพท้องที่ที่เกิดเหตุด้วยตนเองนะคะ
ไปสอบปากคำคนที่ก่อเหตุก็คือนายจรอายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวปากีสถานแล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับด้วย

น่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะ

บอกว่าจากการสอบสวนนายจรผู้ต้องหารายนี้

นายจรเข้ามาในรูปแบบคือการแต่งงานกับหญิงไทย
อ้างว่าเป็นพยาบาลแล้วก็มาอยู่ในประเทศไทย
สักประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะ
จากนั้นได้สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่บ้าน
ผู้ปกครองไว้เนื้อเชื่อใจ
แล้วก็ให้ลูกมาเรียนกับนายจรคนนี้
แล้วก็สอบสวนผู้ต้องหา

เพียงว่าเป็นชาวสหรัฐอเมริกาสัญชาติปากีสถาน

ปีแต่งงานกับสาวชาวไทย

ขณะที่อยู่เมืองไทยได้มีการขอดำเนินการ

อยู่เมืองไทยก็รับจ้างสอนภาษาให้กับเด็กด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าตัวเองจบปริญญาเอกด้านจิตวิทยาจากต่างประเทศ

ก็จะทำการผลักดันนายจรคนนี้ออกนอกประเทศ

วันแรกที่ทราบเหตุนะครับนะ ก็ทราบว่าเขาเข้ามาเนี่ยนะโดยการสอนภาษาอังกฤษนะครับนะแล้วก็เข้ามาแล้วก็โดยใช้สถานะในการดูแลครอบครัวดูแลบุตรนะครับนะแล้วก็ความรักในประเทศไทยเนี่ย
ยี่สิบ ปีแล้วนะครับนะแล้วก็สอนภาษาอังกฤษนะโดยในส่วนวิชาชีพ
ภาษาอังกฤษนะครับนะก็ยังไม่ได้มีการรับรองว่าเอ่อ
คือการเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษเนี่ยต้องต้องมีความรู้นะครับ
นะต้องมีการรับรองจากสถาบันถูกต้องนะครับนะ
ต้องมีความรู้ในเรื่องของการสอนภาษานะครับนะแต่จากการตรวจสอบ
เนี่ยก็เป็นการสอนภาษา ที่บ้านบ้างเป็นการสอนภาษาอังกฤษ
ข้างนอกเป็นครูสอนพิเศษทั่วไปนะครับพ่อแม่อาจจะไว้วางใจ
นะครับนะเพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้เราจะไม่ให้อยู่ใน
ประเทศไทยนะครับนะแล้วจะเพิกถอนผลักดันในประเทศ
หลังจากดำเนินคดีอาญาเสร็จสิ้น พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยที่ลูกหลานโดนกระทำเนี่ยนะคะ
บอกว่าขออย่ากังวลใจเพราะว่าทางตำรวจบอกว่าจะให้ความยุติธรรม
พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างถึงที่สุดนะคะเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวน
สพลำลูกกาได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายจรคนนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมข้อหาคือข่มขืนกระทำชำราวและพรากผู้เยาว์
และทางผู้ต้องหาตอนนี้ก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ส่วนขั้นตอนตามกฎหมายเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปค่ะ